บันเทิงไทยรัฐแซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐเช้านี้เจอกับพลอยและใบตองนะคะ
อาจจะแปลกใจนิดนึงว่าเออทำไมเชอรี่ขาวขึ้น
เชอรี่เวอร์ชั่นใหม่ไง ไปอาบแดดมาไม่ใช่เหรอได้ข่าว
ไม่ใช่ ยังไม่กลับมาพลอยพิมรจิตรับหน้าที่แทนนะคะ
เจอกับพลอยวันนี้มาพร้อมกับประเด็นข่าวสุดแซ่บในวงการบันเทิงบ้านเรา
เมื่อมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมานะคะคุณผู้ชมว่าคู่สามีภรรยาคนดังในวงการบันเทิงบ้านเรา
จะหลดปากกาเซ็นใบหย่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้สายเผือกในโลกโซเชียลทำงานหนักมากเลยนะคะ
เดากันไปต่างนานาเขาหมายถึงคู่ใครไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเรียบร้อยแล้ว

คือเขาเปิดประเด็นออกมาปุ๊บชาวเน็ตในโลกโซเชียลเนี่ยทำงานกันหนักมากนะคะ
กลายเป็นข่าวที่ฮอตทำเอาชาวเน็ตต้องพากันอันเชิญโคนันลงมาประทับร่างกันเลยทีเดียวคุณ
เพื่อไขปริศนานะคะว่าใครกันเนาะคือคู่สามีภรรยาสุดฮอตของวงการบันเทิง
ที่ล่าสุดได้ตัดสินใจจะหลดปากกาเซ็นใบหย่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากพยายามประคับประคองชีวิตคู่
ถึงขั้นที่จัดทริปไปเติมความหวานกระชับความสัมพันธ์ยังต่างแดนเลยนะคุณ

ซึ่งสื่อหลายสำนักก็พร้อมใจกันรายงานข่าวนี้นะคะ
โดยในส่วนของไทยรัฐออนไลน์ได้มีการระบุถึงสาเหตุการปิดฉากรักในครั้งนี้
แววมาว่าเป็นเพราะฝ่ายสามียังไม่นิ่ง
ไปมีคนอื่นเรียกว่าภรรยาจับได้จนเหนื่อยใจเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ล่าสุดสามีก็พารักใหม่ไปเปิดตัวกับเพื่อนแล้วด้วย
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็หนีไม่พ้นคู่ของวุ้นเส้นแล้วก็ชาคริสที่ดูจะเข้าเขามากที่สุดนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เคยออกมายอมรับว่าความสัมพันธ์กำลังมีปัญหา
รวมถึงยังมีการอัปเดตไลฟ์สไตล์ของตัวเองตามปกติ
เพียงแต่ว่าฝั่งของสาววุ้นเส้นเนี่ย
ไม่ปรากฏรูปคู่กับสามีหนุ่มหล่อมากว่าเดือนเสร็จแล้ว
แถมเมื่อวานนี้สาววุ้นก็ยังมีการโพสต์รูป
พร้อมกับข้อความที่มีความหมายว่า
อย่าเสียเวลากับบางสิ่งที่ไม่มีทางเป็นไปได้
ซึ่งก็ชวนให้ตีความกันซะเหลือเกินนะคะ
เกี่ยวข้องอะไรกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนี้หรือเปล่า
ซึ่งแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นคู่ของ

แต่ว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับ
คนที่รักวุ้นเส้นแล้วก็ชาคริสอดเสียใจไม่ได้
พากันเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของทั้งสองนะคะ
ภาวนาว่าขอให้ไม่ใช่เรื่องจริงทีเถอะ
จริงคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่

เตียงหักรักร้าวออกมาออกเป็นระลอกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะคุณผู้ชม
ว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องราวของคู่นี้

แต่ว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะมีเข้าเขามากหน่อย
เพราะว่าเพิ่งจะพากันไปสวีทหวานที่แดนประดิบ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีสอกเขาเรื่องเตียงหัก

คุณผู้ชมยังไงก็ขอให้ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วกัน
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วกันเนาะใช่แล้วนะคะ